ภายใต้พระอาทิตย์ดวงนี้ไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยทำมาได้

คราวนี้เจองูจะเป็นงูพิษจะเป็นงูใหญ่

ไอ้หัวกระสอบกระสอบ กระสอบกุมหัวดิเฮ้ย จับหัวจับ
เล็กไปเปล่า
ขอแสดงความนับถือพี่ตำรวจและเพลงไม่ได้เกี่ยวข้องกับภาพแต่ประการใด
เพลงนี้พาไปชมทุ่งนะแต่นี่คือกลางเมืองเลย
เมืองหลวงเลยฮะและไอ้เจ้างูไอ้นี่งูอะไรงูเหลือม
จะฉกรถมันจะฉกราจะฉกเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เอาดิ้วรู้จักดิ้วป่ะไออุปกรณ์เหล็กอะ เหล็กที่สะบัดฟึบแล้วมันเป็นแท่งยาวๆออกไปอะ เอา ดิ้วกดหัวมันและเอามือขวาจับได้โดยละม่อมจากนั้นพี่ตำรวจอีกท่านหนึ่งเนี่ยพยายามจะเอาถุงกระสอบเอามาใส่เจ้าเหลือม อ๋ออ๋อ อ๋อ
ปรึกษากันก่อนนะเพราะว่างูเหลือมมันตัวใหญ่กว่ากระสอบ
เอาแล้วรอบนี้ทำไงอะ เออมึงไปไกล เอ้ย พับครึ่งเหรอ
ใส่ไม่ได้ ใส่ไปตัวมันหักแน่ จากนั้นมาเอองั้นไปอย่างนี้ก็แล้วกันฮะ
ก็จับหัวจับหางแล้วก็พาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแบบนี้
และคนตาดีตาดีคืออะไรตาดีคือรถของพี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
จราจรท่านนี้หมายเลขหก
คันที่พี่เขาจับเลยเช่นเดียวกันในวินาทีเดียวกัน
ใช่แล้วแต่ตามศรัทธาที่หน้าจอทีวี
งานนี้นะฮะเนี่ยเอาข่าวจับงูมาให้ชมเป็นเบื้องต้นแบบนี้